ตำรวจจับจะได้ไม่มาถึงกู
ผู้ชมมาดูเอาละกันนะครับ แล้วใช่ไหมว่าอย่าไปรับ เอาไปทำได้ยังไง
จะได้ไปแฉกันต้องตีแสกหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า

อื่นเขามีแบบเราหรือเปล่าแต่ว่าวันนี้

จะดีนะผู้การแกก็บอกว่า
มีข้อกล่าวหาว่าแกเข้าไป

ข้อง แก้ไข

เนี่ย คือบอกว่าแก้ไขปรับแต่ง เนี่ย

จะได้เหรอ นะปรับแต่งเลยเหรอ แก้ไขเขาใช้คำนี้นะแก้ไขปรับแต่ง สำนวน ให้ดูน่าเชื่อถือทั้งที่ ข้อเท็จจริง ปรับแต่ง นะปรับ แต่ง แก้ไข

ก็แสดงว่าทำสำนวนเนี่ยเขาบอกว่าตามภาษาที่เขาได้

มันจะกลมกลืนยังไงสำนวนต้องเป็นไปตามข้อเท็จจริงไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิทำไมต้องมีความกลมกลืนถ้ามันมีข้อเท็จจริงอยู่แล้ว

ประเด็นแบ่งกันคนละครึ่งสิบห้าล้านเนี่ยมันเกิดขึ้นที่บ้านพักของผู้การไง
แล้วบอกว่าเป็นผู้ออกคำสั่ง

ใช้อำนาจในฐานะผู้บังคับบัญชา
และหัวหน้าหน่วยงานให้สอบสวนโดยไม่สุจริต
โทษหนักไหม?

ทางเหนือบอกว่าเดี๋ยวขอย้ายไปย้ายไปทีหลัง
ทีนี้ประเด็นปัญหาก็คือ

แหมไอ้หวยนี่มันอาถรรพ์นะ
มันไล่บี้ทุกคนไปหมดเลยนะ เออนะยัง

กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งนะ

แพลมมาจากกระเป๋าของกระเป๋าเสื้อครูปรีชา

ทีนี้ผู้การ

ครูปีชาก็ท่าไม่ไหวแล้วเนี่ย

นี่ครูเป็นครูนะพวกสื่อก็ไม่มีจัญญาบัน

เป็นครั้งแรกที่ครูปรีชาบ่นว่า

ข้อเท็จจริงคือผู้คนสนใจหวยเนี่ย

จำคดีเปรี้ยวได้ไหม วัน ค่ะ

ก็มีการสืบพยาน ใช่ค่ะ

หนังสืบสวนสอบสวน เออเหมือนกับว่ามีการฆาตกรรมไหม

เงื่อนจนกระทั่งว่า
แล้วไปที่กองปราบจบไหม

ท่านเคืองท่านบอกเลยว่าตอนนี้เราห่างกันสักพัก

ผู้การกองปราบก็ไม่พอใจ
ผู้การจังหวัดกาญจนบุรีก็ถูกย้าย

ก็ตกอยู่ไม่จรูนกับปีชา

มันก็สองคนมันไม่ได้ด้วยมันต้องคนเดียวด้วย

นะกองปราบก็ยังทำสรุป

ที่ดำเนินการความคืบหน้าและผบตรก็บอกเองว่า
เดี๋ยว ยี่สิบแปด นี้อดใจรอเลยผบตรแถลงเอง
ชัดเจน เพราะว่า ระดับผบตรลงมาเองเนี่ย ชัดเจนฟันแน่นอน
หวยเนี่ยคงไม่เหลือแล้วมึงคงจะชัดเจนคงจะสรุป
ทีนี้หวยเนี่ยน่าสนใจผมบอกว่าประเทศไทยเนี่ย
บทมันจะช้า นะมันก็ทำไม
ช้าแสนช้า เออ แสนช้า นะ
บทมันจะเร็วล่ะ ก็เร็วซะละเกิน
มันรวดเร็วอะไรเขาต้องบอกเปรียบเทียบไหมว่ารวดเร็วปาน
ฟ้าผ่าเหรอคะ ปานกามนิตหนุ่มก็เจอ
ขวาน ฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าก็มาจากเรื่องของตลาดถูกไหมครับ
ตอนนี้เนี่ยลามไปแล้วนะต้องปิดตลาดนะ
จะต้องนู่นต้องนี่ผู้ว่าก็มาเคาะประตูจะทำให้ทุกอย่าง
ถามว่าวิธีการทำที่ผิดกฎหมาย
กับวิธีการทำที่ถูกกฎหมายเนี่ยสรุปแล้วเนี่ย
สังคมให้ความสนใจกับวิธีที่ผิดกฎหมายมากกว่า

เพราะว่าผิดมันเร็วนี่
อ่า มันได้ ผลเร็วมันเห็นผล ทันทีถูกกับมันช้า ก็ดู ตัวอย่างเนี่ย
ผมเจอท่านป้าป้าก็บอกว่า

เราต่อสู้มาตลอดมาละเมิดสิทธิของเรานะฮะ
เราเอาขวานไปก็ไม่ได้ว่าพกไปอะไรไปนะ
เดี๋ยวเรามาติดตามดูว่าไอ้ขวานฟ้าผ่าเนี่ยทำลายล้างอะไรบ้าง
คุณผู้ชมเดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งช่วงหน้า
ทุบที่ประเวศสะเทือนถึงเสาชิงช้าขวานฟ้าผ่าคุณป้าสักครู่เดียวค่ะ

ค่ะ ผมจะพูดเรื่องขวานพาฟ้า
ผ่า ขวานฟ้าผ่าคือขวานของป้าทุบรถเออ
ถามว่าบทจะช้าก็แสนช้า
เพราะใช้กฎหมายแกไปร้องแกไปสภา
ผมพบแกเมื่อวานนี้ ที่ไทยรัฐ ค่ะ อ้อ
แกบอกว่าไปมาหมดทุกที่แล้ว ไปทุกที่แล้ว
ไหนจะสำนักงานเขตกตมสภา ตำรวจก็ไป

ก็สิบปีในการต่อสู้แต่บทจะเร็วใช้ขวานทีเดียว ฟันโป้งโป้ง
ตลาดปิดเลยจ้ะ เด็ดดอกไม้เขาบอกสะเทือนถึงดวงดาว
เพราะอะไรครับผู้ว่ามาไหม มาค่ะลงมาด้วยตัวเองเลย
ที่บอกอยู่อาศัยเนี่ยสู้มาตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกถึงสามสิบเนี่ย
ปีแล้วอยู่อาศัยแล้วมาเปิดตลาดได้ไงทำลายความสงบสุข
ตรวจตลาดไหม ปิดตลาดไปกี่ตลาด ตรวจ ปิดไปทั้งหมดสามตลาด
เอาล่ะทีนี้ดังนั้นเรื่องรถเนี่ยมาจอดบังนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่
เป็นเรื่องใหญ่ขนาดว่าผู้ว่ามาขอว่านี่มีอะไรนะเดี๋ยวคุยป้าจะเอาอะไร
เออจะยกเลิกตลาดไปเลยดัง นั้นก็เลยมีการสอบแล้วครับตลาด อืม อา
คือใบอนุญาตเมื่อวานผมได้ชี้แจงไปแล้วนะมีใบอนุญาตก่อสร้างกับใบอนุญาตตลาด
ใช่ค่ะ สวนหลวงซึ่งอยู่ใกล้ๆตลาดสวนหลวงหนึ่งเป็น ไง อา
มีใบอนุญาตก่อสร้างใช่ไหมมีใบอนุญาตก่อสร้าง
แต่ไม่มีอนุญาตตลาด เปิ้ลมาร์เก็ตนะมีอนุญาตก่อสร้างนะ ค่ะ ไม่มี
ถ้าขายอาหารขายของสดไม่ได้ สามตลาดยิ่งนาราของคนนามสกุลดัง เจียวรานนท์ ค่ะ ค่ะ
ทำทุกอย่างแหละเฉพาะคือไม่มีที่จอดรถ ค่ะ ตลาดรุ่งวานิช ไม่มีอะไรเลย
ก่อสร้างทั้งตลาด ร่ม เหลืองไม่มีอะไรเลยท่านผู้ชมครับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้ เลย
อย่าไปคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนกรุงเทพ

ตลาดเฉพาะในกรุงเทพเนี่ยเขาบอกมีสามร้อยหกสิบสี่ตลาด

คุณคิดว่าไอ้ตลาดแบบที่ว่ามันจะมีใบอนุญาตหมดไหม

เขาลงไปตรวจกันหมดเลยว่าตกลงที่ไหนถูกที่ไหนผิด
งั้นป้าทุบรถนี่ก็ทำให้ตลาดทั้งประเทศกรุงเทพ

การที่จะมีใบอนุญาตตลาดเนี่ย
คำว่าตลาดในความหมายที่การขออนุญาต

ตลาดสด ก็คือขายเนื้อไก่ ขายหมูอืม ขายของสด

แต่ถ้าขายอาหารไอ้พวกตลาดนัดเนี่ย

ขายเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้า

เขาขายอะไรต้องไปสอบดูก่อน อืม

คุณชุวิตต่อให้มีที่จอดรถก็ตามอะ ก็ไม่มีใบสัก อ้าวงั้นปิด

เพราะว่าท่านผู้ว่าจะแก้ปัญหาแบบ

เอาเขาจะลงผู้ว่าอีก

เพราะว่าอันนี้ผู้ว่ามาแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ระยะสั้นธรรมดานะ

ใช่ก็มีหลายเสียงออกมาสะท้อนนะคะว่า

ผู้ว่าบอกแล้วหาให้บางทีก็ติดที่

กรมเก็บกันประการแรกคือภาษีป้าย
ป้ายต่างที่ติดอยู่เป็นป้ายการค้าชื่อการค้า
โฆษณาป้ายตามทางด่วนอะไรอย่างนี้
กรทมเขาจะได้ภาษีตัวนี้ภาษี ป้าย อืม
สิ่งที่กรทมจะได้ก็คือภาษีโรงเรือน
โรงเรือนถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ที่มีการทำการค้าเชิงพาณิชย
ต้องไปคำนวณตารางเมตรได้เท่าไหร่เสียภาษีรายได้เท่าไหร่
ก็จะต้องเก็บก็ปรากฏว่าเมื่อไปสอบแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมีถึงสิบแปดบาทนะฮะก็ท่านผู้ว่า
ก็ไม่ได้เสียภาษีอะไรให้กรทมเลย
อีกอันหนึ่งคือภาษีการค้าครับคุณมิ้น
ภาษีการค้านี่สรรพากรก็ไม่ได้เก็บ
เพราะว่าภาษีการค้าเนี่ยสรรพากรเป็นคนเก็บไม่ใช่กรทมเก็บ

ดังนั้นที่บอกว่าคนรวยรังแก่คนจนหรือเปล่า
เพราะเจ้าของตลาดก็ดูแล้วก็น่าจะพอมีสตางค์อยู่เหมือนกันถูกไหม

ข้าวถุงแกงถุงขายข้าวมันไก่ขาย
กระเพาะปลาจะไปได้สักกี่ตังค์
ทีนี้ต้องมาคุยกันที่ที่อยู่อาศัยที่ป้าเขาบอกว่านี่เป็นที่อยู่อาศัย

เพราะว่าเมื่อตอนซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่ามีการจัดสรรที่ดิน
การจัดสรรที่ดินเนี่ยคุณมิ้นท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนว่า
เมื่อเราซื้อที่ดินมาแปลงนึงเนี่ยเรามาแบ่งเกินสิบแปลง
คำว่าเกินสิบแปลงก็หมายความว่าเข้าข่ายการค้าที่ดิน
การค้าที่ดินก็หมายความว่าถ้าแบ่งเกินสิบแปลงขึ้นไปแล้วแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยไปขาย
ก็ต้องกำหนดว่าจะต้องมีใบอนุญาตก็คือขอค้าที่ดิน
ก็คือกฎหมายของคณะปฏิวัติปวส
ซึ่งตอนที่ป้าไปซื้อเนี่ย
ที่หมู่บ้านเสรีเขาบอกว่าเอาไว้อยู่อาศัย

ท่านป้าก็ซื้อมาแล้วก็คิดว่าเป็นการอยู่อาศัยได้

ทีนี้ถ้าเกิดพูดอย่างนั้นนะคุณมิ้นผมก็จะต้องบอกว่าตั้งแต่สองพันห้าร้อยสิบห้าเป็นต้นมาเนี่ย

มันขยายเข้าไปเยอะนะคะยิ่งตรงโซนตรงนั้นเนี่ยไหนจะห้างร้านห้างสรรพสินค้าเต็มไปหมดเลย
ถ้าเรายังคงอยู่อาศัยอยู่เนี่ยถ้าสมัยจอมพลถนอมสมัยจอมพลประพาสยังอยู่อาศัยปัจจุบันก็ยังอยู่อาศัยอยู่
ก็จะเห็นว่าบ้านเมืองมีความเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงแก้ไขกันไปจากที่อยู่อาศัยก็ทำเป็นการค้ามีคน เยอะขึ้นมากขึ้น อืม อื
ดังนั้นกรุงเทพก็จึงเป็นเมืองใหญ่ ที่มีลักษณะที่ไม่เหมือนใคร
เพราะว่าบางครั้งอยู่อาศัยข้างบนแต่ข้างล่างทำอะไรค้าขาย นะครับ เปิดร้าน
ดังนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับว่าเบรกถัดไปผมก็จะพูดให้ฟังว่าการแก้ไขปัญหาแบบนี้ อย่างที่บอกแล้วครับ
บทจะช้ามันแสนช้า บทจะเร็วนี่โอ้โหตลาดปิดหมดแล้วครับตอนนี้ อืม
พักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ามาดูกันหน่อยทางออกต้องทำยังไง

คุณมิ้นว่าทางออกของผู้ว่าที่ผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองท่านทำเนี่ยถูกไม่ถูก
ไปมีเรื่องปุ๊บแกก็ไปตั้งโต๊ะนะแกจัดการอย่างรวดเร็ว
ไอ้ตลาดนั้นโอ้ยมีปัญหาไอ้ตลาดนี้มันไม่ได้ขออนุญาตก่อสร้างต้องปิดไปเจ็ดวันดำเนินการ
คือคนก็ชอบนะเพราะว่าถ้าทำโดยวิธีทางรัฐแบบป้าทุบรถเนี่ย
แล้วมีผู้ใหญ่มาถึงหน้าบ้านจะเอาอะไรบอกมาเลยต้องการอะไร
ทางป้าเขาก็บอกปิดไปเลยตลาดปิดไปเลยนะไม่มีทางอื่นปิดเพราะว่าเขาต้องการให้อยู่อาศัย

อ้าวนะสามสิบปีที่แล้วที่ป้าซื้อเนี่ยบริเวณนั้น
ไม่มีอะไรเลย ใช่ค่ะ ไม่มีอะไรเลย คือทุ่งนา
ไม่มีอะไรผมเป็นคนทำที่ดินบริเวณนั้นมาก่อน
เสรีและสุวิทย์ก็มาดูที่แปลงนี้แล้วก็มาแบ่งแปลงเป็นแปลงนะฮะ
แต่มันมีวัตถุประสงค์ที่เขาบอกไว้ว่าเป็นวัตถุประสงค์ในการพักอาศัยในการอยู่อาศัย
ซึ่งถ้าเกิดผมย้อนกลับไปสุธิศาลนี่ก็อยู่อาศัยรัชดานี่ก็อยู่อาศัย

ดำเนินการจัดการโดยด่วนปิดหมดทั้งตลาดตรวจสอบทั้ง สามร้อยหกสิบสี่ ตลาดทั่วกรุงเทพมันเป็นระบบของไฟไม่ฟาง

ไฟไม่ฟางครับเพราะมันก็เป็นการแก้ปัญหาถูกใจสะใจได้สั้นได้เร็ว
แต่นี่ป้าท่านฟ้องผู้ว่าฟ้องเขตก็ไปสู่สารปกครอง

สารปกครองชั้นต้นสารปกครองสูงสุด

เออต้องแก้ยังไงล่ะคุณชุวิตเพราะว่าคือตลาดเนี่ยนะ
มันหายไปก็ไม่ได้หรอกมันคือปากท้องของคนไทย

มีรายได้ ใช่ตลาดก็เป็นที่ใครรวยใครก็จะไปค้าขายได้

ตลาดก็อาจจะแต่คุณต้องพูดถึงตลาด

เพราะว่าถ้ามาตรฐานของตลาดกรุงเทพ
อีกอย่างหนึ่งตลาดต่างจังหวัดอีกอย่างหนึ่งเหรอ ไม่ได้

ซึ่งผมเชื่อว่าตลาดเนี่ยโอ้โหเยอะแล้วครับ

อันนี้คุณคิดว่ามันอยู่ใจกลางเมืองไหม

เขายังไม่มีทั้งอนุญาตก่อสร้างเลย

เอ้าแล้วเขตตาถั่วได้ยังไงอะทำไม
ก่อสร้างมาเป็นตลาดนี่มันไม่ใช่สร้างกระท่อมนะ
เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสำนักงานเขตนิดนึงนะครับ
สำนักงานเขตไม่สามารถจะไปปิดได้เลย

มีอำนาจเป็นเจ้า หน้าที่ ท้องถิ่นคือส่งจดหมาย อ๋อมี
แต่ไม่ใช่เป็นแบบไปปิดผับ

ปิด ถูกไหมครับ คือสั่งปิดแบบนั้นไม่ได้

ปฏิบัติตามกฎหมายให้ปิด

หลังจากนั้นเขาไม่ปิดก็มีหน้าที่ไปแจ้งความ
มันไม่ใช่ว่าเขตจะปรับเองได้

เป็นผู้แจ้งเตือนและก็ไปแจ้งความที่โรงพัก

ท้ายสุดก็เหมือนผมแหละครับผมก็เคยต่อสู้
ต่อสู้เมื่อแพ้ก็ต้องจ่ายค่าปรับ

จะใช้คำสั่งสารในการ

เราควรที่จะมาอยู่ในเรื่องนี้บ้างนะฮะ

ในไทยมีหลายที่แล้วนะคะ

บาร์ โฮส หรือบาร์ผู้ชายไม่เคย เห็น
คือที่ที่ให้ผู้หญิงไปเที่ยว
ไปนั่งดริ้งแล้วก็มีผู้ชายมาให้บริการ

แทนที่จะเป็นผู้ชายไปเที่ยว
ก็กลายเป็นผู้หญิงไปเที่ยว

มันไม่ใช่นะผมไม่จำเป็นต้องไปบอก
อาชีพหรืออะไรแต่การเข้าไป

แรกบอกก่อนเลยว่าหนึ่งราคา

แพงกว่าผู้ชายไปเที่ยว
ผู้หญิงซะอีกเพราะบาร์โฮสเนี่ย
ผู้ชายหรือผู้ชายที่เรียกว่าผู้ชายแต่งหน้า

เข้าไปถึงเนี่ยจะต้องสั่งสองดิ้ง
ดิ้งดิ้งหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งนะครับ

ธรรมดาก็จะราคาพัน

จะมีอะไรนะมาม่าซัง
ก็จะเป็นปาป้า ซังนะจะมาแนะนำโอ้ผู้ชายคนนี้กล้ามใหญ่ ผู้ชายคนนี้เขา อ่านะทีนี้ลักษณะของผู้หญิงเนี่ยจะไม่เหมือนการนำเสนอของผู้ชายผู้ชายบอกอาจจะบอกโอ้ผู้หญิงคนนี้หุ่นดีอย่างนั้นอย่างนี้ อืม เออคนนี้ ตัวท็อป

เหตุที่ผมไปพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่ามีผู้หญิงชื่อเก๋

ไปเที่ยวใช่ไหมไปเที่ยว บาร์ผู้ชาย เสร็จแล้วปรากฏว่า ไป เที่ยว
ไปอ้างหรือว่าไปให้แจ้งความเท็จ

โดนแท็กซี่ป้นทำร้ายแขนเนี่ยโดนกรีดกว่าสี่สิบสามรอย
นะครับก็ปรากฏว่าไปแจ้งความ

ใช้มีดโกนเนี่ยกรีดแขนตัวเองเพราะต้องการหนีหนี้
เป็นหนี้บาร์โฮสเนี่ยไม่ใช่ที่เดียวหลายที่

พอเรื่องนี้ออกมาเนี่ยคนให้ข้อมูลเยอะมากว่า

แล้ววันที่ไปแจ้งความว่าโดนแท็กซี่ปล้นเนี่ย

ชอบเที่ยวขนาดนั้นเลยนะเก๋ลอนดอน

คือชอบเที่ยวบางครั้งก็เที่ยวเพลิน

ไปเที่ยวไปเที่ยวเที่ยวมากเข้าก็
เอาเงินที่ไหนจะไปเที่ยวพวกนี้เป็นบาดูด

เวลาไปเที่ยวเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะครับ

มันไม่ง่ายที่จะอ๊อฟผู้ชายพวกนี้ไป

บางครั้งเนี่ยก็จะมีลีลาท่าทางบอก
คนนี้เหรอโอ้โหคนนี้เขาอยู่กับแม่

พอคนไปเที่ยวผู้หญิงไปเที่ยวเนี่ยก็ต้องเติมเงิน ก็เปย์
ต้องเปย์ฮะต้องซื้อทองให้ต้องซื้อเสื้อผ้าแพงใส่ให้
ดังนั้นบาร์พวกนี้คือบาร์ดูดนะครับ

คนไปเที่ยวเนี่ยเขาไปเที่ยวเนื้อหนึ่งหมื่นสองหมื่น
ไปเที่ยวหลายครั้งมันก็กลายเป็นแสน
เป็นแสนเสร็จแล้วยังทำอะไรได้ไหมยังทำไม่ได้ฮะ
เพราะว่าพวกนี้คือสามมันเป็นกลยุทธ์อะไรที่ยากมันจะของแพง
นี่ลักษณะการเนี่ยผมจะบอกให้ท่านผู้ชมรู้จักบาร์โฮสเท่านั้นเอง อ่า
ก็อาจจะเป็นผู้หญิงขี้เหงาอาจจะเป็นผัวเผลอ

ผู้ชายพวกนี้จะเอาใจจนผู้หญิงหลงมันมีวิธี เขาพูดเก่ง
เพราะการไปเที่ยวอย่างนี้คือเก๋เนี่ยไปจ่ายเงินไปทุ่มเงินนะ

ก็เลยหาวิธีไปหลอก นะฮะ เรื่อง
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแปลกเพราะว่าโดนดำเนินคดีในข้อหาแจ้งความเท็จ

ข้อหานี้มันเป็นข้อหาท็อปฮิตนะในช่วงนี้
จะทำอะไรมีสติคิดดีๆนะคะ
แจ้งความเท็จเนี่ยมันไม่ได้หลอกกันง่าย

แล้วโดนแล้วเนี่ยรายการเราเตือนไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่าโทษมีอะไร
โดนหนักแค่ไหนเพราะฉะนั้นมีสติคิดก่อนทำนะคะ
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า